มาดูข่าวที่หลายคนแสดงความคิดเห็นกันเยอะเลย
คือมีผู้ชายวัยสี่สิบหกปีคนนึง
เครียดนะคะเพราะว่าถูกภรรยาทิ้ง
แต่มีลูกไงมีลูกสาวอายุแปดขวบ
พาลูกขึ้นไปบนตึกร้างเก้าชั้น
จะฆ่าตัวตายพร้อมกับลูก
คือภาพที่น่าสลดที่คนเห็นก็คือว่าลูกอะค่ะ
ลูกสาวต้องร้องไห้อ้อนวอนบอกพ่ออย่าทำ

คือร้องขอชีวิตทั้งของพ่อและของตัวเองนะคะ
ชาวบ้านเห็นกันก็ต้องเรียกตามเจ้าหน้าที่

เพราะว่าหลายคนก็กลัวไม่รู้เหมือนกันว่า
ผลลัพธ์จะออกมาอีท่าไหนนะคะ

แล้วก็กู้ภัยมูลนิธิอุดรสว่างเมธาธรรม
ก็พยายามเกลี้ยกล่อมนายวิรัติคำกอง

ผู้ชายที่พาลูกสาววัยแปดขวบขึ้นไปบนชั้นเก้า
ของตึกร้างริมถนนอดุลยเดช

นายวิรัติเนี่ยออกไปนั่งห้อยขาอยู่ระเบียง
แล้วก็มีท่าทีเหมือนจะกระโดดลงมาด้านล่างค่ะ

เป็นเบาะลมของป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยนะคะ

อาจจะพอช่วยเหลือกันได้
อาจจะพอรักษาชีวิตเอาไว้ได้
พันธุ์ตำรวจโทเอกลักษณ์บุญแสงเจริญ
รองผู้กำกับการปราบรามสพเมืองอุดรธานี
เกลี้ยกล่อมนายวิรัติด้วยตัวเองนะคะ
นายวิรัติเองอยู่ในอาการมืนเมา

มันมีความคับแค้นอะไรหรือ
ปรากฏว่านายวิรัติเนี่ย
ก็ไม่พูดไม่จาแล้วก็ยังไม่ยอม
ส่วนลูกสาววัยแปดขวบอยู่ในอาการตกใจ

เพราะกลัวจะตกลงมาด้านล่างค่ะ
ทางด้านของพันธุ์ตำรวจโทเอกลักษ
ก็พยายามจะเจรจาบอกให้ปล่อยตัวลูกสาวนะคะ

นายวิรัติถึงยอมปล่อยตัวลูกสาว

ตัวเองก็นั่งเนี่ยห้อยขาอยู่แบบนี้
ยังนั่งห้อยขาอยู่ข้างบน
แล้วก็ปล่อยโทรศัพท์มือถือลงมาข้างล่าง

ก็เลยตามน้องชายตามหลานสาวมาช่วยเกลี้ยกล่อม
นายวิรัตยืนยันบอกว่ายังไงวันนี้จะตายให้ได้
ลูกสาวของนายวิรัติเล่าให้ฟังนะคะว่า
ตัวเองมีพี่น้องสามคน

อยู่กับพ่อแม่มีอาชีพรับจ้างทั่วไป
ส่วนพี่สองคนเนี่ยอาศัยอยู่กับญาติที่กรุงเทพค่ะ
ต้นปีที่ผ่านมาแม่ทิ้ง

ดื่มเหล้าย้อมใจตลอดเวลา

จะไปขี่รถซาเล้งจากอำเภอพิบูรณรัก
มาหาญาติที่ตัวเมืองอุดรธานี
แล้วก็ชวนไปกระโดดน้ำฆ่าตัวตาย
สวนสาธารณะหนองประจักษ์ศิลาคม

ตัวลูกสาววัยแปดขวบก้มกราบเท้าพ่อ
ขอร้องบอกพ่อเลิกคิดฆ่าตัวตายเถอะ
ถึงได้ยอมใจอ่อนพากลับบ้านญาติ
แต่พอกลางดึกที่ผ่านมาเท่านั้นแหละค่ะ
พ่อขี่ซาเล้งพาออกมานอนที่ตึกร้างนี้
แล้วก็ซื้อเหล้ากับน้ำเปล่าขึ้นไปดื่มด้วย
สงสารลูกสาวแปดขวบอะค่ะ

วัยแปดขวบยังไม่รู้อะไรมาก

พันธุ์ตำรวจเอกภูมิวิทย์เวทกามา

ขึ้นไปเลยนะคะ เนี่ย เนี่ยดูสิคะ
ต้องขึ้นมาคุยกันแบบนี้ค่ะแล้วก็ให้แง่คิดในการดำเนินชีวิต
สุดท้ายแล้วเนี่ยสิ่งที่สามารถยื้อท่าทีได้ก็คือ
บอกว่าให้เห็นแก่ลูกเห็นแก่ลูกที่ยังเล็กอยู่
ให้กำลังใจในการสู้ชีวิตต่อไป
คุยกันอยู่ ยี่สิบ นาทีนายวิรัตเริ่มมีท่าทีเปลี่ยนไป
จังหวะนี้แหละค่ะตำรวจก็เลยชาร์จเลย
เข้าไปชาร์จดึงตัวออกมาจากที่นั่งห้อยขาอยู่ริมระเบียงจนสำเร็จนะคะ

ชาวบ้านที่เขามุงดูอยู่ก็โล่งใจ
จังหวะนี้จังหวะนี้ค่อยเข้าไป

เป็นชั่วพริบตาจริงนะชั่ววินาทีที่เขาเปลี่ยนท่าทีลังเล

เพราะว่าถ้าชาร์จพลาดเนี่ยดีไม่ดีกลายเป็นตกลงไป

ก็คือต้องหิ้วจริงไม่งั้นไม่ไหวนะคะ
โดยหลังจากที่ช่วยชีวิตนายวิรัติเอาไว้แล้วเนี่ย
ได้นำตัวส่งที่โรงพยาบาลศูนย์อุดรธานี

หลังจากนี้แหละค่ะต้องมีการช่วยเหลือทางด้านจิตใจด้วย

จากทางเจ้าหน้าที่ตำรวจ
ของทั้งผู้เกี่ยวข้องทั้งหมดรวมทั้งญาติ
ก็เลยมีการ ไปเจรจาเกลี้ยกล่อม
ครับให้เขา ตั้งสติให้ดีนะครับ
ก็ให้ข้อคิดเขานะครับ
ชีวิตที่เขาอยู่อยากให้มีชีวิต

ให้เพื่อคนที่รักเขานะครับ

ก็พยายามให้ลูกมาเกลี้ยกล่อมเขานะครับ
พร้อมทั้งตัวเจ้าที่เองก็ให้สติเตือนเขา

เราต้องมีชีวิตอยู่เพื่อ คนที่รักเรานะครับ